วานนี้ตั้งแต่ช่วงเย็นจนกระทั่งโอ้โหดึกดื่น
หลายคนไปรับฟังการปราศัย

อยู่ที่หน้าสำนักงานใหญ่ของพักอนาคตใหม่

เพราะว่าโลโก้พักกับชื่อพักเนี่ย
ทางพรรคอนาคตใหม่เขาขีดคำว่าพรรคออก ใช่
กลายเป็นอนาคตใหม่นะครับ
หลายคนไปฟังคำปราศัยได้อะไรจากการปราศัยบ้าง
เมื่อวานสิ่งหนึ่งที่คุณช่อพันนิกาเปิดเผยในเวทีปราศัย
บอกว่าถึงเวลาที่จะเอาขยะเน่าเหม็นขึ้นมาคัดแยกแล้ว
ดังนั้นเราจะทำงานนอกสภาด้วยการอภิปรายนอกสภา
เริ่มต้น ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้
วันอาทิตย์วันหยุดแต่อนาคตใหม่ไม่หยุดนะครับ
แต่ว่าเวลาสถานที่อาจารย์ปียบุตรบอกเดี๋ยวจะขอนัดหมายอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าทางด้านของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจก็ประกาศตั้ง
ตั้งคณะอนาคตใหม่จะมีบทบาทหน้าที่อย่างไร

หลังจากที่เมื่อวานถือว่าเป็นการปิดฉากพักอนาคตใหม่
ปีสี่เดือนกับอีกสิบแปดวัน
เมื่อวานนี้นะครับนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
จึงประกาศตั้งคณะอนาคตใหม่ต่อ
เพื่อจะเคลื่อนไหวรณรงค์ให้ประชาชนมารวมตัวกัน
และสืบสารอุดมการการทำงานของพักอนาคตใหม่
นี่ก็ติดคำว่าพักอนาคตใหม่นะของอนาคตใหม่

นี่คุณธนทรบอกแบบนี้
จะมาสืบสารอุดมการทำงานทางการเมืองของอนาคตใหม่
ยืนยันนี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาเสียใจหรือว่ามาร้องไห้
เพราะอนาคตใหม่เป็นมากกว่าพักการเมือง
พร้อมระบุนะครับว่าเมื่อพวกเขาต้องการทำลายเรา
นี่เป็นเวลาที่จะพิสูจน์
และต้องลุกขึ้นยืนให้มั่นคง
ขณะเดียวกันนะครับนายปียบุตรแสงกระหนกกุลอดีตเลขาธิการพัก

คิดว่านี่คือการตัดไฟแต่ต้นลม

คำพูดของนายปียบุตรหลายคนก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะ
เพราะว่านายปียบุตรบอกว่านี่ไม่ใช่การตัดไฟแต่ต้นลม
แต่นี่คือไฟลามทุ่ง
ความคิดแบบอนาคตใหม่จะเติบโตยิ่งกว่าเดิม
ซึ่งตนเองและนายธนทรจะรณบรงค์ทางการเมืองทั่วประเทศ
อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับ
ไปหน่อยดูบรรยากาศหน้าที่ทำการพักอนาคตใหม่
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับซึ่งมีมวลชนผู้สนับสนุนเดินทางไปให้กำลังใจ
แก่แก่นำพักที่สลับกันขึ้นปราศัยบนรถขยายเสียงอย่างไม่ขาดสาย
ด้านนายธนทรประกาศเดินสายอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภา
ก็ วันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์จะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภาเป็นครั้งแรก
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าคุณช่อบอกว่าถึงเวลาเอาขยะเน่าเหม็นขึ้นมาคัดแยกแล้ว
ส่วนนายปียบุตรบอกว่าวันที่ ยี่สิบสาม แน่นอนจะเป็นเวลาไหนที่ไหน
จะแจ้งให้ประชาชนทราบอีกครั้งหนึ่งฟังเสียงของนายธนาธรในช่วงของการพูดเรื่องนี้หน่อยฮะ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภานะครับ
นี่ไม่ใช่หน้าสุดท้ายของหนังสือ นี่เป็นเพียงแค่หน้าสุดท้ายของบทที่หนึ่ง วันพรุ่งนี้คือบทที่สอง
เราจะเดินหน้าต่อรณรงค์ทางการเมืองแบบนี้
ดังนั้นผู้ที่ยุบพรรคเราไปเขาจะผิดหวัง
และคราวนี้เขาจะเจอศึกหนักกว่าเดิม
ในสภาก็ยังมีสสเดิมมีอุดมการณ์แบบเดิม
และนอกสภาก็มีคณะอนาคตใหม่ที่รณรงค์ทุกจังหวัด
เพื่อเอาชนะหัวจิตหัวใจของประชาชน

ประเทศไทยย้อนเวลากลับไปไม่ได้
มีแต่การก้าวเป็นประชาธิปไตยเท่านั้น
ที่จะเป็นทางออกของประเทศ
นี่นะครับเมื่อวานเนี่ยการปราศัยของอนาคตใหม่เขา
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะ

ก็คือที่หน้าอาคารสำนักงานของอนาคตใหม่เขานะครับ
แต่ทีนี้เมื่อวานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไปคอยตรวจสอบดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับ
ซึ่งพันธ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

บอกว่าต้องเคารพคำตัดสินของศาล
อะไรที่ทำแล้วสุ่มเสี่ยงทั้งการแสดงความคิดเห็นบนพื้นที่สาธารณะ
ไม่ว่าจะเป็นบนท้องถนนหรือว่าการแสดงความคิดเห็นบนโซเชียลมีเดีย
ต้องไม่กระทบสิทธิ์ของผู้อื่น
ซึ่งพนักงานฝ่ายสืบสวนของแต่ละท้องที่ก็จะมีการเก็บหลักฐานเอาไว้นะครับ
ส่วนทางด้านของนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ผู้ยื่นคำร้องต่อกรกตจนนำมาสู่การยุบพัก
ก็ได้ขอบคุณสารรัฐธรรมนูลที่ยึดหลักการนิติบุคคลมหาชน
โดยเห็นว่าคำวินิจฉัยสอดคล้องกับข้อเท็จจริงและกฎหมาย
และถือเป็นบรรทัศน์ให้กับนักการเมืองและพักการเมือง
พร้อมระบุนะครับว่ายังมีอีก สามสิบสอง พรรคการเมืองที่กระทำการในลักษณะคล้ายกับพรรคอนาคตใหม่
จึงเป็นหน้าที่ของกรกตในการที่จะไต่สวนทุกพัก
แล้วก็เสนอคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูลโดยเร็ว
ไม่เช่นนั้นจะถูกข้อคอรหาว่าเลือกปฏิบัติได้นะครับ
ขณะเดียวกันมีรายงานว่าขณะนี้กรกตกำลังรอคำวินิจฉัยของศาล
เพื่อเตรียมพิจารณาดำเนินคดีอาญากับอดีตกรรมการบริหารพักอนาคตใหม่
ในฐานะพักการเมืองผู้รับซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี

แล้วก็นายธนทรในฐานะผู้ให้ประโยชน์อื่นใดแก่พักการเมือง
เกินสิบล้านบาทต่อปีซึ่งก็มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
แล้วก็ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะสารตัดสินเขามีการวิเคราะห์
บ้างก็ว่ามีสามแนวทาง บ้างก็ว่าสี่แนวทาง
แนวทางก็คือทั้งยุบพักตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพัก
หรือสองแค่ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพัก

นักวิชาการบางคนบอกมีสี่ไง
ก็คือเรื่องของคดีอาญา
ที่กรกตสามารถที่จะไปร้องแล้วก็ทำเป็นคดีอาญาได้นะครับ
คุณผู้ชมครับความเคลื่อนไหวจากโฆษกประจำกระทรวงการต่างประเทศ

ซึ่งตรงนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะก็มีการออกแถลงการนะคะ
หลังการตัดสินยุบพักอนาคตใหม่
ก็บอกว่าเปรียบเสมือนการถอยหลังทางการเมืองค่ะ
เนื่องจากว่าอนาคตใหม่เป็นหนึ่งในพักการเมืองหลักของฝ่ายค้าน
ที่สามารถคว้าเสียงในการเลือกตั้งได้กว่า หก ล้านเสียงนะคะ
มาเป็นอันดับต้นเลยถ้าพูดถึงพักต่างนะคะ
ซึ่งพื้นที่ทางการเมืองของประเทศไทยนั้นควรจะเปิดกว้างมากกว่านี้
ที่สำคัญที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้มีอำนาจก็ต้องรับรองว่า
สมาชิกรัฐสภาที่รับการเลือกตั้งอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ของพวกเขาต่อไปได้ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
นี่ให้คุณผู้ชมดูคือสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย
หรือว่าสนทก็มีการออกแถลง
เป็นการประนามการยุบพักอนาคตใหม่
แล้วก็ระบุนะคะบอกว่าฝ่ายอำนาจฝ่ายอำนาจนิยมใช้วิถีทาง
และอำนาจนอกระบบแทรกแซงและบ่อนทำลายฝ่ายประชาธิปไตย
กรณีการตัดสินยุบพักอนาคตใหม่เนี่ยสะท้อนให้เห็นถึง
เจตนาช่อฉนอย่างร้ายแรงของฝ่ายอำนาจนิยม
ก็คือการบ่อนทำลายระบอบรัฐสภา
โดยเฉพาะกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลในรัฐสภาของฝ่ายอำนาจนิยม
ถ่วงดุลเพราะการวินิจฉัยยุบพักอนาคตใหม่
มันเกิดขึ้นแค่ไม่กี่วันก่อนจะเกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
คือวันจันทร์หน้านี้จะเริ่มมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ซึ่งมันก็เป็นกลไกการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
ที่สำคัญที่สุดในระบอบรัฐสภา
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือป้ายที่คณะนิเทศศาสตร์ที่จุฬา
อันนี้จุฬาติดแป๊บเดียวแล้วก็ถูกปลดออก

สารเนี่ยก็มีแต่ไม่ได้ปลดออกนะครับ
เป็นความเคลื่อนไหวของนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็มีการรวมตัวกันที่อุทยานการเรียนรู้ป่วย หนึ่งร้อย ปี
ก็แสดงจุดยืนการร่วมกันจุดเทียนไว้อะไรประชาธิปไตย

หลายพื้นที่ก็มีนะนักศึกษาเชียงใหม่
เขาก็รวมตัวกันเหมือนกันในการจุดเทียนรูปตาชั่ง
นักศึกษามสารคามจุดเทียนส่งกำลังใจให้กับพักอนาคตใหม่
แล้วก็ตามที่ทำการพักอนาคตใหม่ในจังหวัดต่าง
ก็มีประชาชนที่สนับสนุนพักอนาคตใหม่

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมดูด้วย
เริ่มกันที่จังหวัดเชียงใหม่ดูบรรยากาศที่ต่างจังหวัดกันหน่อย
หลังจากที่ศาลมีการอ่านคำวินิจฉัยยุบพักอนาคตใหม่แล้ว
ซึ่งก็มีการตัดสิทธิ์ทางการเมืองของคณะกรรมการบริหารพักอนาคตใหม่ สิบ ปี
หลายคนที่รอติดตามข่าวตลอดช่วงบ่ายคุณผู้ชม
แบบนี้เลยค่ะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่หลั่งน้ำตาออกมา
เสียใจอันนี้ที่สาขาพักอนาคตใหม่ที่เชียงใหม่นะ
ใช่ค่ะ โดยนางมีนากันมาพิจิตรหัวหน้าสาขาพรรคเนี่ยก็มีการแถลงจุดยืนนะคะ
บอกว่าชาวอนาคตใหม่ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัย
แล้วก็ขอยืนยันในเจตนารมณ์ว่าเรายังคงยืนหยัดในอุดมการของพัก
ทุกคนรู้ดีว่านี่คือการเดินทางไกล
และนี่คือบทพิสูจน์ถึงความเป็นเราอีกครั้งหนึ่ง
อุดมการของเราคือการมุ่งสู่การเมืองแบบใหม่
และเราจะเดินหน้าต่อไปนะคะ
มาดูที่นครราชศรีมานะคะ
บอกกับทีมข่าวว่ารู้สึกผิดหวัง

หลังจากนี้ก็อาจจะปิดสาขาพักในโคราชค่ะ
แต่จะมีการเปิดเป็นสำนักงานเอาไว้
เพื่อให้ผู้ที่มีอุดมการร่วมกัน

ตามกรอบของประชาธิปไตยต่อไปนะคะ
ครับ ยังมีอีกหลายพื้นที่นะครับ
ที่มีการให้กำลังใจต่อพักอนาคตใหม่นะฮะ
ศูนย์ประสานงานกลุ่มอนาคตขอนแก่นก้าวหน้าอำเภอเมืองขอนแก่น
หลังจากรับฟังคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูล
บรรยากาศภายในศูนย์ก็ตกอยู่ในความเงียบงันเลยฮะ
แก่นำของกลุ่มบางส่วนได้เดินออกมานอกห้อง

โดยไม่มีใครให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะครับ
แล้วก็ตลอดทั้งวันบรรยากาศก็เป็นไปอย่างเงียบเหงาแล้วครับ
ค่ะ ก็บรรยากาศแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมจริง ๆ ไม่ต่าง
จากที่สำนักงานสาขาพักอนาคตใหม่ที่อุดรธานีนะคะ
เพราะว่าสมาชิกพักเองก็ผิดหวังกับคำวินิจฉัยของศาล
สมาชิกบางคนบอกว่าอนาคตจะย้ายไปอยู่พักไหน
จะต้องรอความชัดเจนจากคั่วนำก่อน
แต่ว่าก็คงจะต้องเป็นพักการเมืองที่มีอุดมการ
ในทิศทางเดียวกันไปในแนวทางเดียวกันกับอนาคตใหม่เนี่ยนะคะ
นี่คือบรรยากาศที่อุดรธานี
และปิดท้ายกันที่จังหวัดเลยค่ะคุณผู้ชม
ที่สาขาพักอนาคตใหม่จังหวัดเลยเนี่ยนะคะ
สมาชิกส่วนใหญ่ก็รอชมการอ่านคำวินิจฉัยอยู่ที่ทำงานอยู่ที่บ้าน
ก็อย่างคุณจิตศิลป์วรรณภาธรศิลป์
ผู้ชำนาญการประจำตัวของสสวันวิภาไม้สนเนี่ย
บอกว่าขอน้องรับคำตัดสินของศาลนะคะ
จะยึดอุดมการที่มันเหมือนของพักเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง
จัดกิจกรรมต่อไปแต่จะใช้ชื่อกลุ่มอนาคตใหม่แทนนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีความคิดเห็นของเพื่อนนักการเมืองเนาะ
เขาก็ออกมาแสดงความเห็นใจนักการเมืองกลุ่มของอนาคตใหม่ด้วยเหมือนกัน
บอกว่าบางคนก็เคยมีประสบปัญหาแบบนี้มาก่อนก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ไทยก็ออกมาแสดงความเสียใจนะฮะคุณชัชชาติก็ออกมาแสดงความเสียใจ
ให้กำลังใจต่ออนาคตใหม่นะครับทีนี้ก็ต้องดูอนาคตจริง
เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลจะเริ่มขึ้น ยี่สิบสี่ นี้แล้วนะฮะ
ทีนี้แหละครับก็ต้องดูว่าคนที่ยังทำงานในฐานะของสอสอแบบแบ่งเขตของอนาคตใหม่เขา
ก็มีทั้ง หกสิบห้า คน แล้วก็มีที่เป็นสสบัญชีรายชื่อ
ที่ไม่ใช่กรรมการบริหารพรรคอีกหกคนที่ยังต้องทำหน้าที่ในการอภิปรายในสภานะ
ส่วนความเคลื่อนไหวการอภิปรายนอกสภา
ก็ติดตามดูพรุ่งนี้ว่าอนาคตใหม่เขาจะเป็นยังไง

ใครจะเป็นหัวหอกในการตั้งพักใหม่อะไรยังไงนะฮะ
ข้นแต่เช้าเรื่องของการเมืองนะคะ